ถึงที่ตู้รปภป้อมรปภ.

ก็มึงมันไม่มีน้ำใจไง มึงยังไม่จบอีกเหรอฮะ อ้าวก็มึงมันไม่มีน้ำใจไงมึงมันทุเรศปะล่ะมึงถามตัวมึงดิฮะ ว่ามึงมีน้ำใจไหมมึงมันทุเรศเปล่าฮะ ผมมาจบแล้ว ไม่จบ อะไรแล้ว
ทำไม

ไม่ขอโทษ ผมไม่ได้ผิด ผมไม่ได้ผิด ไม่ ผมไม่ได้ผิดไง ทำไมผมต้องขอโทษ
โอ้โหเห็นจังหวะเหตุการณ์แล้วดูสิ
เอาจริงนะรอปภต้องมาตอบอะไรไหม?

คือไม่ได้มีสวนหมัดกลับไปเลยนะอยู่เฉย
แต่สิ่งที่วินมอเตอร์ไซค์ถามมาคุณผู้ชม

มึงทำไม ประโยคน่าจะยังผิดรูปทางภาษาไทยเลยนะ เออ ใช่
แล้วแล้วมันมีเรื่องอะไรไม่มีน้ำใจเหรอ
อมพี่ก๊อฟมีน้ำใจกันป่ะเนี่ย ถามก่อน
ถามก่อนมีน้ำใจเรื่องอะไรคุณผู้ชม

รอปภไม่ให้อะไรกับวินแล้ววินถึงต้องทำแบบนี้
เหตุการณ์นี้นะที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
มีกล้องวงจรปิดที่เป็นวินาที
ให้เห็นเลยนะว่าวินมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าหอพักนี่
อันนี้อีกมุมหนึ่งแล้วนะพอเดินมาถึงปั๊บแล้วเป็นไง
ตะโกนโวยวายนี่โวยวายใส่รอปภ.
เสร็จแล้วก็ไปทำร้ายแล้วมีการเดินออกมานะ
เดินออกมานิดนึงด้วยหลังจากนั้นอะไรในมืออะ
ก้อนอิดใช่ไหม เอาก้อนอิดไปซัดหน้าให้อะ โอ้โห
แปลว่าวินมอเตอร์ไซค์ทั้งด่าทั้งชกทั้งตบ
และเอาก้อนอิดทุบหน้ารอปภเห็นไหมคุณผู้ชม
โดยรอปภไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย ใช่ไง
เดินออกมาข้างนอกยังไม่เดินออกมาเลยดอม
รอปภอยู่ข้างในนั้นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หอพักหมู่เก้าค่ะ
ที่ลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
นักข่าวของเราเลยต้องไปคุยกับรอปภหน่อย
นายชนกค่ะ ขอดูแผลหน่อยได้ไหมอะ
โอ๊ยอยู่ตรงโหนกแก้มฝั่งนี้แมสยังปิดอยู่เลยว่าพี่ผมปวดมากเลย
แล้วนี่ที่ผมถืออยู่เอกสารลงบันทึกประจำวันผมไปแจ้งความ

คุณผู้ชม คุณชนกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะผมก็กำลังทำงานอยู่นั่นแหละ
แล้ว ทางวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าหอเลย
แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าเนี่ยมาส่งของให้ลูกค้าแต่ว่าลูกค้าไม่อยู่ อืม
ทีนี้ตัวของทางรอปภเองก็บอกว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกันคนที่เขาอยู่ที่หอ
คนนี้คนที่คุณจะมาส่งผมก็ไม่เห็น
หลังจากนั้นค่ะวินมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าขอพาสเวิร์ดเข้าอินเทอร์เน็ตหน่อยจะเปิด Wi-Fi
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ติดต่อกับนี่ไงลูกค้าที่เขาจะมาส่งของ
แต่ผมให้ไม่ได้จริงมันเป็นกฎระเบียบของหอพัก
จู่คนนอกมาถึงจะมาให้รหัสเข้าไวไฟ
คือเขาไม่ให้คนนอกใช้รหัส
หรือว่าไม่ให้ใช้สัญญาณไวไฟของหอพักไง

นี่แหละวินเขาก็เลยไม่พอใจก็มาด่าทอผม
ด่าอย่างเดียวไม่พอผมพยายามบอกเขาแล้วนะ

ท้ายที่สุดมาถึงก็เลยทั้งชกทั้งตบ

เหตุการณ์เป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะลองฟังค่ะ
ไม่ให้ไม่ใช่เหรอเจ้าตัวก็เหมือนไม่พอใจแล้วก็เดินมาตบหน้าตบเข้าที่แก้มขวาครับ แล้วก็พยายามจะบอกให้ผมอะขอโทษซึ่งผมก็ก็ยืนยันเต็มปากเต็มคำว่า
ผมไม่ขอโทษเพราะผมไม่ผิด เขาก็ตบเข้ามาอีกอยู่ประมาณสามครั้งนะครับทุกครั้งแล้วในทุกครั้งที่ตบอะก็จะบอกว่าให้ผมขอโทษ หลังจากนั้นอะ
ก็บอกว่าโอเคครับงั้นจบนะ มันกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนผมอะ
ไปต่อบทสนทนากับเขาเขาก็เลยเดินกลับมา
แล้วบอกว่ามึงไม่จบกับกูเหรอ
สุดท้ายก็กลายเป็นการที่เขาชกเข้าที่แก้มของผม

ชกเข้าแก้มข้างเดิม
แต่บอกให้รู้ดูแก้มนะคุณผู้ชม
ถามว่าอ้าวแล้วยังไงต่อหลังจากนี้
ก็ถ้าเกิดว่าฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เขาสำนึกผิด
อยากจะมาขอโทษผมไม่ได้ติดใจเอาความนะ
แต่ว่าต้องมารับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
แต่ถ้าเกิดว่านิ่งเฉยต่อไปไม่ทำอะไรเลย
อันนี้ผมให้ตำรวจจัดการเพราะว่าผมไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว ครับ
ถ้าเกิดว่าวินดูข่าวอยู่พี่วินคนนี้มาเคลียร์นะคะจะได้จบเรื่องนะคะครับ